เป็นเหตุใหญ่ที่เราต้องติดตามกันต่อนะครับ
คือผู้หญิงคนหนึ่งจะไปแก้จมูก
แล้วก็หมอนัดวันนี้ให้ไปใส่ซิลิโคนแล้ว
ปรากฏว่าเธอเสียชีวิตคาเตียงที่คลินิกเสริมความงามเลยนะครับ
ทีนี้ทางญาติยังติดใจสงสัยสาเหตุการเสียชีวิตของผู้หญิงคนนี้นะครับ
แต่ท้ายที่สุดคุณผู้ชมพอทางญาติได้รับแจ้งเหตุร้ายข่าวร้าย
ว่าเสียชีวิตคาคลินิกก็รีบไปคลินิก
คุณผู้ชมไปดูบรรยากาศตอนที่ญาติไปถึงคลินิกนะครับ
นี่ฮะแม่นะครับมารับศพลูกนะฮะ
ส่วนคนเสื้อดำที่อยู่ข้างรถกระบะที่อยู่ซอกรถเนี่ยนะฮะ

แฟนนะฮะเป็นแฟนสาวของผู้เสียชีวิต
ผู้เสียชีวิตคือนางสาวสิริญญาเดชรักษา
หรือว่าคุณนิวอายุเบนเจอร์เพศพอดี ยี่สิบห้า ปี
เสียชีวิตในห้องศัลยกรรมเสริมความงาม

คลินิกเสริมความงามชื่อดังย่านรังสิตปฐุมธานี
ตอนเสียชีวิตแล้วก็ญาติมาถึงจุดเกิดเหตุ
สักประมาณบ่ายสาม สี่โมงเย็นนะครับ
ก็ทราบว่าเสียชีวิตคาคลินิกแห่งนี้นะครับ
ทีนี้แฟนสาวของผู้เสียชีวิต
คือตัวผู้เสียชีวิตก็เป็นผู้หญิงนะ

เล่าให้ฟังบอกว่าตัวผู้เสียชีวิต
คือถึงเวลาที่ทางหมอนัดให้มาใส่ซีลิโคนแล้ว
ก่อนหน้านั้นไปใส่ซิลิโคนที่อื่นมา
ก็มีการนัดกับหมอที่นี่ในการถอดออกแล้วรอบหนึ่ง

เมื่อวานก็นัดมาใส่มาที่คลินิกตั้งแต่สิบโมงเช้า
แล้วทีนี้ตัวของนางสาวนภาพรก็กลับบ้านไปก่อน
รอให้คุณหมอหรือว่าทางคลินิกโทรมา

ปรากฏสิบเอ็ดโมงจะเที่ยงก็แล้ว
บ่ายสามก็แล้วเอ๊ะทำไมคลินิกไม่โทรมาสักที
บอกว่าใช้เวลาในการแก้จมูกห้าชั่วโมงนะคุณ
ใช่ครับแต่คลินิกไม่ได้โทรมา
โทรมาคือเจ้าหน้าที่กู้ภัย
คุณผู้ชมฮะเจ้าหน้าที่กู้ภัย
โทรมาบอกให้นางสาวนภาพรมาที่คลินิก

ปรากฏว่าเจ้าหน้าที่ของคลินิกแจ้ง

คือมีอุณหภูมิร่างกายสูง
แล้วก็ช็อกจนเสียชีวิต
คุณผู้ชมฮะกลายเป็นเสียชีวิตค่ะ

น้าชายของคนตายบอกว่ารู้สึกเสียใจ
กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นยังทำใจไม่ได้

นิกชี้แจงว่าเกิดจากภาวะแทรกซ้อน
กรณีแบบนี้จะเกิดขึ้นหนึ่งในแสนเท่านั้น

แทรกซ้อนจากยาสลบ
คุณผู้ชมเรื่องของยาสลบ
ทางครอบครัวก็ไม่รู้ไม่เข้าใจภาษาหมอเขานะ

มันต้องเกิดจากความบกพร่องของคนผ่า
ของหมอของพยาบาลของคนดูแลหรือเปล่า
โดยเฉพาะเรื่องของการวางยาสลบนะครับ

แต่ยืนยันจะดำเนินการทางกฎหมายให้ถึงที่สุดครับ
ช่วงค่ำเมื่อวานนี้ตำรวจสพประตูน้ำจุลาลงกร
เชิญตัวคนที่อยู่ในคลินิกเจ้าของคลินิก

รวมถึงคนในครอบครัวของผู้ตายมาสอบปากคำเพิ่มเติม
แล้วก็ต้องส่งศพไปชนะสูตร
ถึงสาเหตุการตายที่แน่ชัดนะครับ
และวันนี้ทางภูมิกับการสพประตูน้ำจุลาลงกร
เปิดเผยว่าหลังจากนี้จะต้องทำการชนะสูตรหาสาเหตุการตาย
ส่วนจะเป็นการกระทำที่ประมาทหรือไม่จะต้องตรวจสอบอย่างละเอียด
ตรวจสอบความถูกต้องของการเปิดสถานประกอบการ
ว่ามีใบประกอบโรคศิลปะถูกต้องหรือไม่
เรื่องของการตรวจสอบใบอะไรต่างรวมถึงหมอด้วยเดี๋ยวผมบอก

ปรากฏว่ามีผู้ใช้บริการในคลินิก
มี ถ่ายคลิปเอาไว้ได้ส่วนหนึ่ง

คนที่เขาถ่ายคลิปแล้วมาลงติ๊กต๊อกตัวเขาเนี่ยไปฉีดหน้าที่คลินิกนี้เลย ครับ
แล้วเขาก็เห็นความวุ่นวายที่มันเกิดขึ้น
เขาถ่ายคลิปเอาไว้ลองดูหน่อยค่ะ

ไหมเสียงมันอาจจะเบาเพราะว่ามันอยู่ไกล
ใช่ ฮะ แต่ เป็นเสียงร้องไห้ของญาติฝั่งผู้เสียชีวิตนะคะ ที่อยู่ในห้องที่คนตายกำลังทำจมูกและเสียชีวิตในห้องนั้น ใช่แล้วก็มีประโยคที่แบบให้รีบไป
จากข้อความที่เธอโพสต์เนี่ยนะคะคือบอกว่าจากข่าวที่มีผู้หญิงไปฉีดเสริมจมูกใช่ไหมไปเสริมจมูกที่คลินิกนี้
แล้วก็เสียชีวิตตัวฉันนี่แหละ
ซึ่งไปฉีดหน้าแล้วก็อยู่ในเหตุการณ์
ไม่ว่าสาเหตุอะไรขอแสดงความเสียใจด้วย
คอมเมนต์นะคอมเมนต์เนี่ยหลายคนเข้าไปตั้งข้อสังเกต
แล้วก็ไปถามด้วยว่าหมอผู้หญิงหรือผู้ชาย
ฝั่งเจ้าของคลิปเองก็มาตอบบอกว่า
อันนี้ไม่แน่ใจชัดเจนนะตัวเธอทำหัตถการกับหมอผู้หญิง
แต่ด้านล่างที่เห็นวิ่งเข้าออกห้องอยู่เป็นคุณหมอผู้ชาย

มีหมอวิสัญญีแพทย์ในการใช้ยาสลบหรือเปล่า
อันนี้สำคัญมากนะวิสัญญีแพทย์นี่สำคัญมาก
ใช่เพราะว่ามีบางคนก็มาตอบคอมเมนต์ไง
บอกว่าเพราะแพ้ยาสลบหรือเปล่าถึงทำให้เสียชีวิต
บางคนก็บอกว่าตอนผ่าคลอดเนี่ยเคยแพ้ยาสลบหนักมากเลยนะ
อาเจียนออกมายาสลบบางตัวมันแรงมาก
ก็เลยไม่แน่ใจเคสนี้ว่าแพ้ยาสลบหรือเปล่า
แต่คุณปกติแล้วนะถ้าเกิดว่าโดยทั่วไป
จมูกเขาบอกว่าถือเป็นแผลผ่าตัดเล็ก
มันเป็นการผ่าตัดเล็กไม่ต้องถึงขั้นใช้ยาสลบ

ทีนี้คุณผู้ชมค่ะแน่นอนว่าพอเกิดเหตุแบบนี้แล้ว

ก็จะมีบรรยากาศของความคืบหน้าด้วยนะคะ
ที่มีการนิมนต์พระสงฆ์ไปทำพิธีเชิญดวงวิญญาณค่ะ

ไปดูหน่อยค่ะ อันนี้เป็นลูกสาวคนโต เหรียญเก้าเหรียญโยนลงพื้นนี่นะ ทางให้เขาแล้วนะ
นี่นะคะคุณผู้ชมเป็นบรรยากาศในช่วงเช้าวันนี้
ก็จะยังคงได้ยินเสียงญาติร้องไห้ระงมอยู่เลยนะคะ
มนต์พระสงฆ์ไปทำพิธีเชิญดวงวิญญาณ
ของน้องนิวอายุ ยี่สิบห้า ปีนางสาวสิริญญาเดชรักษา
หลังจากที่เข้าไปทำจมูกนะคะแล้วก็เสียชีวิตในคลินิกค่ะ
ก็เชิญดวงวิญญาณไปที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งค่ะ
ที่ตำบลประชาธิปัตย์อำเภอธัญบุรีจังหวัดปฐุมธานี
อย่างที่บอกว่าบรรยากาศเต็มไปด้วยความโศกเศร้านะ
น้าชายเองก็ยังออกมาเปิดเผยด้วยนะคะว่า
ทางคลินิกเนี่ยก็มีการเข้ามาพูดคุย

ในการดำเนินการจัดงานศพและค่าเสียหายต่างที่เกิดขึ้น
แต่ครอบครัวบอกว่ายังไม่ได้มีการพูดคุยกันนะคะ
เพราะว่ายังอยู่ในเรื่องของความโศกเศร้ายังเสียใจกันอยู่

ทุกอย่างก็ต้องดูไปตามหลักฐานค่ะ
ทีนี้ไปกันที่บ้านของตัวคนตายน้องนิวนะคะ
ที่บ้านโศกแดงตะมนต์โพทองอำเภอโพนทองจังหวัดร้อยเอ็ด
เมื่อสักครู่บรรยากาศที่หน้าคลินิกเนี่ย
พอเชิญดวงวิญญาณไปเสร็จก็ตามไปดูค่ะที่ร้อยเอ็ด

ร่วมจัดเตรียมงานศพค่ะแล้วก็รอรับศพน้องนิว
ที่จะมาถึงในช่วงค่ำของวันนี้นะคะ
ทางด้านของตาของน้องนิว

เอานกแก้วเนี่ยมาฝากให้ตาเลี้ยงด้วยนะ

ก่อนกลับไปยังรูปหัวหมาด้วย

เรื่องนี้หรือสิ่งที่หลานพูดมันจะเป็นลางร้ายอะไรค่ะ
หลังตากับยายรู้ข่าวว่านิวเสียชีวิตเนี่ยก็ร้องไห้เสียใจทั้งคู่
รับไม่ได้ไม่คิดว่าหลานสาวจะจากไปด้วยอายุยังน้อยแบบนี้ค่ะ
นะครับคุณผู้ชมฮะส่วนเรื่องของสาเหตุอะไรต่าง
รวมถึงทางด้านของการตรวจสอบ สถานพยาบาลแห่งนี้นะครับ
ล่าสุดสาธารณสุขจังหวัดปฐุมธานี
ตรวจสอบคลินิกทำจมูกที่ผู้หญิงคนนี้เสียชีวิตนะครับ
แล้วก็มีการสั่งปิดคลินิกสามสิบวันแล้วนะฮะ
คือจากการตรวจสอบในเบื้องต้นนะฮะ
สสจปฐุมธานีได้ตรวจสอบข้อมูล
แล้วก็ให้ข้อมูลเผยแพร่ออกมาแล้วนะครับ
บอกว่าหนึ่งคลินิกเวชกรรมได้รับอนุญาต
ให้ดำเนินการสถานพยาบาลถูกต้องตามกฎหมาย
แต่ไม่ได้ขออนุญาตเพิ่มเติมบริการ
ห้องผ่าตัดเล็กและห้องผ่าตัดใหญ่ในใบอนุญาต

ข้อสองแพทย์ผู้ทำการผ่าตัดและวิสัญญีแพทย์
วิสัญญีแพทย์คือหมอให้ดมยาสลบเนี่ยนะฮะ
มีใบประกอบวิชาชีพเวชกรรมและวุฒิบัตร

ในการประกอบวิชาชีพเวชกรรมสาขาศัลยศาสตร์ตกแต่ง
และสาขาวิสัญญีวิทยาถูกต้อง

เป็นผู้ประกอบวิชาชีพของคลินิกเวชกรรม
นะครับสามพบลักษณะที่ไม่เป็น

แสดงเวลาทำการสารพยาบาลไม่ตรงกับที่ได้รับอนุญาต
ไม่แสดงป้ายสอบถามอัตราค่ารักษาพยาบาล
เวทระเบียนไม่เป็นไปตามกฎกระทรวง
และไม่ขออนุญาตโฆษณาสถานพยาบาล

อันนี้ก็มีการสั่งปิดสถานพยาบาลแห่งนี้ชั่วคราว

คุณผู้ชมฮะแต่สิ่งที่สำคัญมาก
ที่มีการสรุปรายงานชี้แจงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้
มิถุนายนที่คลินิกเวชกรรมแห่งนี้ที่ปฐุมธานี
โดยมีผู้ตายนางสาวสิริญญาเดชรักษาอายุ ยี่สิบห้า ปี
ได้นัดมาทำศัลยกรรมแก้ไขจมูกแบบโอเพ่น

ใช่ครับเริ่มทำการผ่าตัดตั้งแต่เวลาสิบนาฬิกา
ซึ่งเป็นการผ่าตัดโดยใช้วิธีดมยาสลบ

นี่ข้อความด้านบนของกระดาษใบนี้
ระหว่างทำการผ่าตัดเวลาประมาณ สิบสี่นาฬิกายี่สิบนาที
สงสัยว่าเกิดภาวะแพ้ยาสลบ
และเวลา สิบหกนาฬิกาเกิดภาวะหัวใจหยุดเต้น

เรื่องของการดมยาสลบ
และน่าจะเกิดภาวะแพ้ยาสลบ

เรื่องภาวะแพ้ยาสลบเป็นเรื่องใหญ่นะ
คือเรื่องนี้เราก็ไปสอบถามจากคุณหมอหมู
คุณหมอหมูเคยพูดถึงเรื่องนี้เอาไว้เนี่ยนะคะ
รองศาสตราจารย์นายแพทย์วีรศักดิ์จรัสชัยศรี
แพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านนิติเวชศาสตร์ที่มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒเนี่ยค่ะ
เดี๋ยวจะให้คุณผู้ชมฟังเกี่ยวกับเรื่องของ
การแพ้ยาสลบหรือว่าคนที่อุณหภูมิในร่างกายสูง

ภาวะแทรกซ้อนอันหนึ่งที่พบได้ในผู้ที่ดมยาสลบก็คือ
ภาวะอุณหภูมิในร่างกายสูงอย่างรุนแรง
ที่เกิดจากการตอบสนองต่อยาสลบที่มากผิดปกติ
ส่งผลให้กล้ามเนื้อแข็งเกร็งหัวใจเต้นเร็วหรือเต้นผิดจังหวะ
และความดันโลหิตลดต่ำลง ซึ่งบางรายอาจร้ายแรงถึงขั้นเสียชีวิตได้นะครับ
โดยภาวะอุณหภูมิในร่างกายสูงอย่างรุนแรง
พบได้ในผู้ที่มีความผิดปกติทางพันธุกรรม
อย่างผู้ที่เป็นโรคกล้ามเนื้อผิดปกติบางชนิด
ส่วนในผู้เสียชีวิตรายนี้จะมีสาเหตุการเสียชีวิตจะเป็นเช่นไรนะครับ
คงต้องรอผลการผ่าชันสูตรศพอย่างละเอียดอีกครั้งครับ
นี่ค่ะสิ่งที่หมอหมูเคยให้ข้อมูลเอาไว้นะคะครับ
แล้วนอกจากนี้มันอาจจะเกิดภาวะแทรกซ้อนนะ
ถ้าเกิดกรณีผู้ป่วยเป็นคนสูงอายุสูบบุรีหรือดื่มแอลกอฮอล
หรือมีอาการแพ้ยาสลบอะค่ะ อันนี้เราหาข้อมูลทางวิชา
มาให้คุณผู้ชมได้ทราบกันนะฮะคนที่มีความเสี่ยง
ถ้าใช้ยาสลบแล้วอาจจะเกิดภาวะแทรกซ้อน

เนี่ยนะมันจะทำให้กล้ามเนื้อเกิดอาการเกร็ง

อุณหภูมิในร่างกายจะสูงจะสูงแบบเฉียบพลัน
แล้วนอกจากนั้นจะทำให้เลือดเป็นกรด
หรือว่าระบบหายใจมีการชะงักมีอาการตัวแดง
เลือดออกไม่หยุดความดันตกจนถึงเสียชีวิตได้นะคะ
คุณผู้ชมฮะนี่ดูข้อนี้ให้ดีเมื่อกี้
อุณหภูมิในร่างกายสูงจัดอย่างฉับพลันอย่างเฉียบพลัน
เพราะอะไรตอนที่แฟนสาวของคนตายถามคลินิก
คลินิกแจ้งบอกแบบนี้บอกว่าคนไข้เนี่ย
อยู่อุณหภูมิร่างกายสูง คุณผู้ชมฮะตัวของแฟนสาวก็ยังงงเลย สูงใช่
อะไรคืออุณหภูมิร่างกายสูงผมฟังนะ
ตอนที่เธอให้สัมภาษณ์เธอให้สัมภาษณ์กับสื่อแบบนี้

เป็นส่วนหนึ่งของอาการแพ้ยาสลบอย่างรุนแรง

คุณผู้ชมก็เป็นส่วนหนึ่งของการแพ้ยาสลบนะครับ
แต่เรื่องนี้ยังไงก็ต้องมีการชนะสูตรและตรวจสอบต่อนะ
หลายคนเห็นว่าโอ้โหแค่ไปทำศัลยกรรมทำไมถึงเสียชีวิตได้แบบนี้นะ